เอาล่ะยังไงกันต่อเดี๋ยวไปดูค้างคาวกันไหม ค้างคาวกินกล้วย
ค้างคาวแปลกไม่เคยเห็นมาก่อนเลย

เขาบอกว่าเป็นค้างคาวพันธุ์ที่หายากซะด้วยนะครับ

ค้างคาวสีทองแบบนี้แปลกนะ
เออเห็นแล้วแบบงงเลยเอ๊ะนี่มันค้างข่าวอะไรล่ะครับ
ใครเอามาพ่นสีมันคะ ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่

ลองวัดมาดูเนี่ยนะเมื่อกางปีกออกมาเขาบอกว่ามีความยาวสักประมาณเจ็ดนิ้ว
มีขนตามลำตัวเป็นสีส้มสดแบบนี้นี่แหละ
แล้วก็สลับกับมีปีกที่มีลายสีดำสลับกับสีส้ม
เขาบอกคนที่เจอเนี่ยเขาเจอในสวนกล้วย

มันคงจะมากินกล้วยนี่แหละครับ
คนที่เจอก็คือนายนิพนธ์ทองกล่อมนะครับ
อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ซึ่งทางด้านนายนิพนธ์ก็เล่าว่าตนเองนะครับ
หลังจากที่เลิกงานเดินทางกลับบ้านเพื่อมาตัดแต่งใบกล้วยที่แห้งออก
แต่เมื่อเข้าไปที่สวนกล้วยเนี่ยนะครับ
ตกอกตกใจเมื่อต้องไปเจอกับเจ้าค้างคาวตัวดังกล่าวเนี่ยนะครับ

ก็สุดท้ายมันบินไปบินมาแล้วก็กลับมาเกาะอยู่ที่เดิม

เพราะไม่เคยเห็นค้างคาวที่มีสีแปลกประหลาดแบบนี้

อ่าใช่สีเดียวล้วนเลย
แต่เนี่ยเออเป็นค้างคาวสีทอง
บินมาแบบนี้ทีนี้แหละก็เลยเก็บมันเอาไว้ก่อน
แล้วก็แจ้งให้กับผู้สื่อข่าวเนี่ย

เจ้าหน้าที่เขามาตรวจสอบอะไรด้วยไหม
เจ้าหน้าที่เขาก็มาด้วยมากับผู้สื่อข่าวนี่แหละครับ
หลังจากมาเจอนะโอ้โหก็ต้องตะลึงเลยครับ

ค้างคาวยอดกล้วยปีกผีเสื้อ
เขาบอกว่าเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองในลำดับที่เจ็ดสิบแปดนะครับ
ตามพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่าพุทธศักราช สองพัน

ชาวบ้านคนนี้โชคดีมากที่ได้เจอกับเจ้าค้างคาวพันนี้
เนื่องจากเป็นพันธุ์ที่หายากไม่ได้เห็นบ่อย
อีกทั้งยังเป็นสัตว์ที่ใกล้จะหายสาบศูนย์ไปจากบนโลกนี้แล้วด้วย

ก็บอกว่าอ้าวเอาละแบบนี้นะครับ
ก็เลยตั้งใจว่าจะนำเจ้าค้างคาวตัวนี้
ปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
เผื่อว่ามันจะได้ไปแพร่ขยายพันธุ์ต่อไป

โอ้โหดีมากเมื่อกี้เป็นสัตว์คุ้มครองลำดับที่เท่าไหร่นะจะได้จดไว้

เจ็ดสิบแปด เดี๋ยวบอกน้องใบตองน้องใบตองกลับมาเดี๋ยวเล่าให้ใบตองฟัง
อะไรแปลกเห็นเป็นตัวเลขไม่ได้เลยนะครับ
ก็มันก็ต้องไปวิเคราะห์กัน

ใจชำรุดมนุษย์ค้างคาว